ไปที่ปราจีนบุรีครับที่สวนแตงโมแห่งนี้มีวงเล่าเมื่อคืนสองทุ่มก็เริ่มดื่มกันใช่ไหม
ดื่มกันไปดื่มกันมาทีนี้เหล้าหมดกลมส่วนหนึ่งก็กลับไป
แต่ระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์กลับเนี่ยในวงมีสามคนนะ อืม อืม
สองคนกลับไปปั้งปั้งปั้งปืนมันดังขึ้นมา
ปรากฏมีคนตายในวงนั้นน่ะคุณผู้ชม นี่ครับมาเห็นเอาตอนเช้าแล้วตอนที่ตำรวจเนี่ยรับแจ้งเหตุว่ามีคนโดนยิงตายในสวนแตงโม
ค่ะ พื้นที่หมู่ห้าตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบินบุรีครับ ตรงนี้คือร่างของนายทองคำแก้วจันดาแก้วจันดา
หรือว่าดำอายุสี่สิบเก้าปีเสียชีวิตอยู่ตรงบริเวณถนนทางเข้าสวนหน้าเพิงพักคนงานเลย
ซึ่งในดำเนี่ยก็เป็นคนงานสวนแตงโมนี่แหละเสียชีวิตอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์ครับ
สภาพคือโดนยิงเข้าโหนกแก้มซ้ายหนึ่งนัดเอาผ้ามาคลุมหน่อย
แล้วก็น่าจะโดนยิงด้วยปืนเก้ามมครับเพราะไปเจอปลอกกระสุนตกอยู่ที่ปลายเท้าหนึ่งปลอก
ส่วนในเพลิงพักคนงานไปดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างนี่ตรงเพลิงตรงนี้
นี่แหละคุณผู้ชมจุดที่เขาตั้งวงเล่าแล้วก็มีขวดเหล้าขวดน้ำดื่มวางอยู่ข้างๆแคร่ครับ
ถัดออกไปเจอปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่ที่พื้นอยู่ใต้เก้าอี้พับหนึ่งปลอก
เจ้าหน้าที่คาดว่าเรื่องราวทั้งหมดน่าจะเกิดตอนสองทุ่ม
ไปถามหนึ่งในคนที่อยู่ในวงเล่าชื่อวิทยาแก้วจันดานามสกุลเดียวกับคนตายเลยนะ
คนตายชื่อทองคำแก้วจันดาแต่ที่ถามถามนายวิทยาแก้วจันดา
วิทยาเล่าให้ฟังว่าอ๋อเมื่อคืนมีวงเล่ากันดื่มกันสามคน
คือตัวผมคุณอาและเจ้าของสวนแตงโมเอาแล้วในดำอะ
ในดำทองคำแก้วจันดาเนี่ยเกี่ยวอะไรกัน
ในดำไม่ได้อยู่ในวงเล่าแต่นั่งอยู่ข้างอยู่ใกล้เพลิงพักนี่แหละ
แต่ระหว่างกินเหล้าเนี่ยเจ้าของสวนพูดขึ้นมาว่า
ข้าไม่ไว้ใจดำหรอก แตงโมแตงโมข้ามันหายไป อืม ค่ะ
แล้วก็หยิบปืนขึ้นมาโชว์ โชว์กลางวงเล่าเลยนะคุณผู้ชม
แต่ณตอนนั้นยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับกระทั่งดื่มกันจนเหล้าหมดกลมแล้ว
วิทยากับคุณอาเขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไป
ระหว่างขี่ออกไปปั้งปั้งปั้งปั้งประมาณ สามสี่ นัดปืนดังขึ้นมา
หลังจากที่สิ้นเสียงปืนแล้วก็ไม่รู้ว่าใครยิงไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
เหรอ แต่ตัววิทยาเขาเชื่อว่าคนยิงน่ะไม่น่าใช่คนไหนไกลอะก็ คนในพื้นที่นั่นแหละ เออ เออ

กินเหล้ากันปกติ ครับแล้วเป็นยังไงต่อ เขาก็พูดว่าเขาไม่ไว้ใจมัน ไว้ใจดำเนี่ย ไว้ใจใคร
ว่าแตงเขาหาย ใช่ใช่จกปืนมา ไอ้นู่นไอ้นี่ให้ดูอยู่ คนที่เสียเนี่ยนะ เป็นปืนอะไรครับ
ก็ ก็รุ่นเก่าอะหมดเหล้ากลมนึงผมก็กลับกันงาสองคนแล้วกลับไว้นี่แหละ ครับ
ผมยังไม่ขึ้นขั้นเขื่อนเลยว่าเอาผมก็ออกนี่
ผมก็ถอยรถออกมานี่ แล้วก็ได้ยินเสียงปืนละ เอ๊ะประมาณสามนัดหรือสี่นัด อืม กี่นัดพี่
ไม่รู้นะ แต่มันน่าจะโดนยิงตรงนู้นก่อน โดนยิงแล้วคงจะเจ็บอะ
ยิงที่กระท่อมก่อน เออกระท่อมก่อน แล้วมันวิ่งมาเอารถมอไซค์มันจริงมันไม่จอดตรงนั้นหรอก
มันน่าจะจอดตรงเนี้ย อืม แล้วลอยลากไปหนู่นเนี่ย ครับ คงจะหนีอะ อืม
ตามมาซ้ำมัน ส่วนญาติของคนตายครับในช่วยแพ่งสุวรรณเนี่ย
ก็เดินทางมาที่เกิดเหตุ นายช่วยก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไร
แต่เขาบอกแบบนี้นะคุณขวัญคุณน้ำแข็งในดำผู้ตายเนี่ย
เป็นคนประเภทแบบพูดไปเรื่อยชอบพูดไปเรื่อยทำนอง
เหมือนแอบชอบลูกสาวเจ้าของสวนแตงโม เอ้าถ้าเกิดว่าพูดแบบนี้แล้ว
เจ้าของสวนเขาไม่นั่นเหรอ ก็นั่นน่ะสิไม่รู้ว่าเมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่ม
ที่ตั้งวงเล่ากันในดำไปพูดอะไรเข้าหรือเปล่า
แต่เรื่องนี้ญาติของนายดำเขาบอกไงว่าเนี่ยนายดำเป็นคนชอบพูดประมาณนี้ครับ

ก็พูดว่าจะเอาลูกสาวป่าแตงถ้าพวกเราวาง มันชอบพูด มันชอบพูดอยู่ มันก็ชอบพูดอยู่
ก็ใครมันก็พูดเหมือนกัน พูดประจำเลยเหรอคะ เออมันก็พูดอยู่ดังกินเหล้าแล้วมันก็พูดนู่นพูดนี่ แล้วเคย
ทางนี้ว่า ไม่รู้เหมือนกันเพราะเราพ่อเขาก็เราก็ไม่เคยเห็นหน้าเห็นอะไรเลย เราไม่เคยเห็น มี กับพ่อเขาเคยพูดไหมอะ
แต่มันพูดว่าจะเอาลูกสาวป่าแตงซะบ้างว่า แต่เขาชอบมันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ มันก็พูด
เคยคนชื่อดำผู้เสียชีวิตเนี่ยเคยไปแบบว่ารุ่มร่ามอะไรลูกสาว ไม่มี ไม่มีไม่มี ไม่เคย เนี่ยถ้าฟังจากตาช่วย
แกก็บอกว่าก็แค่พูดไปเรื่อยแต่ไม่ได้ไปทำอะไรเกินเลย
ล่าสุดคุณผู้ชมมีรายงานเข้ามาว่ามือปืนติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะ
เดี๋ยวความคืบหน้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเรารายงานให้ฟังแน่นอนครับ ค่ะ